มีบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมาฝากกันคุณผู้ชม
ต้องรอช้าดีกว่าไปดูกันไหมที่เชียงใหม่
ตลอดทั้งวันเนี่ยคนคึกคักเลยค่ะเพราะว่าทยอยไปขอโชคลาภจากตะเคียนคู่แม่ลูกสบายเงินสบายทอง
รวมทั้งที่บริเวณสารกุมารทองและสารสี่ยอดกุมาร
นี่แหละค่ะกุมารน้องปังที่ทางพระอธิการเสน่ห์จันทสโร
หรือครูบาเสน่ห์เจ้าอาวาสวัดเชียงขางเนี่ยทำพิธีอันเชิญมาไว้
เอามาไม่นานเชิญมาไม่นานนะแต่ก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลย
คือครูบาเสน่ห์เล่าบอกว่าฝันเห็นกุมารมาขออยู่ด้วย
ก็เลยทำหุ่นปูนปั้นทำพิธีอันเชิญให้มาอยู่วัด
ให้ชาวบ้านที่เขาเริ่มสายศรัทธามาขอโชคลาภตามความเชื่อ
ใครเชื่อทางกุมารเนี่ยก็ไปขอกันได้ที่เชียงใหม่
น้องปังปัง ขอให้ปังนะ ไม่ต่างกันนะครับที่ สตูดิโอไทยรัฐทีวี
ก็มีคนมาขอหวยกับเจ้าแม่น้องใบตองบรรยากาศหนาแน่นเลยครับ
ไม่มีเหรอไม่ใช่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม
เห็นไลน์มาเมื่อสักครู่บอกโอ้โหเจ้าแม่ใบตองมีเลขเด็ดไหม

เอาล่ะ ไปที่วัดสว่างอารมณ์นี่ที่นี่นะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม คนเยอะเชียว
ชาวบ้านก็แห่กันไปกราบไหว้พญานคราชหลวงปู่ศรีสุโธ
ก็เพื่อจะขอพรกันโอ้โหมากันแน่นเลยนะครับ
บางรายนะครับนำกล้วยใส่พานไปถวาย
บางรายก็นำไข่ไก่สดไปถวายครับด้านเจ้าหน้าที่วัดและตำรวจนะครับ
บอกเลยว่าต้องคอยดูแลและเตือนให้ประชาชน
ประชาชนนั้นระมัดระวังมิจฉาชีพที่จะปะปนเข้ามาก่อเหตุชิงทรัพย์
ยังประกาศเตือนอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ

ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าพากันมาที่นี่
เพราะว่าพลาดหวังจากป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าในช่วงนี้พื้นที่ภาคอีสานเกิดน้ำท่วมหนักนะครับคุณผู้ชมครับ
และทางป่าคำชโนธเนี่ยประกาศปิดพื้นที่เป็นการชั่วคราว
ชาวบ้านจึงชวนกันมาที่วัดแห่งนี้แทนครับ
อืมนะคะไปดูกันต่อค่ะทางภาคใต้กันบ้างนะคะ
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาอีกแล้วคุณผู้ชม

กล้วยแปลกมาอีกแล้วนะคะ
นายอดีศรอุบลการชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่ายางเนี่ย
เขามีอาชีพขับรถไถก็พาผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละไปชี้เป้า
ดูต้นกล้วยหอมที่ปลูกไว้บริเวณด้านหลังบ้าน
เนื่องจากว่าพบว่าเป็นต้นกล้วยที่มันแปลกไปจากต้นอื่น
โดยต้นกล้วยต้นนี้นะคะออกลูกกลางลำต้น
แต่คราวนี้ไม่มีหัวปลี

ติแล้วเขาจะแทงปลีออกมากลางลำต้น
แต่ต้นนี้เนี่ยออกเป็นลูกเลย

นั่นน่ะสิน่าสงสัยเหมือนกัน

ก็เลยเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเขาเองก็เห็นว่ามันผิดปกติมากเลย
ประกอบกับมันใกล้แล้ว

บอกว่ามันก็ใกล้ถึงวันที่จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว

กับชาวบ้านที่เขาอยู่กับความเชื่อนะ

นับนับตีเลขกันไปต่างนานานั่นแหละ

เออดิฉันเดี๋ยวโทรถามก่อนมีเบอร์

เอาเป็นว่าตาไวได้ก็นะโชคดีไป

เดากันไป ของแปลกเยอะแยะเลยนะหลากหลายจังหวัดรวบรวมมา
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะคุณผู้ชม